ว่าผมเองก็ทำหน้าที่ในฐานะประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา
ติดตามการชุมนุมในสภามาตั้งแต่เป็นประธานตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
ผมสอบทุกม็อบอะครับไม่ต้องห่วงแล้วผมก็ติดตามอยู่ครับ
ก็มี เล็กน้อยครับไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวล เข้าเรื่องเลยครับ
ก็ขอท่านประธานเพื่อ ดำเนินการประชุมต่อไปได้นะครับ
เพราะว่าถ้า ถ้าเรากังวลแล้วนั่นก็ต้องปิดการประชุม
แล้วผมก็คิดว่าเราเดินมาได้วันนี้แหละครับ
แล้วก็ ท่านอาจารย์จรกับคณะ ก็เสนอเข้ามาแล้วนะครับ
ก็จะขอ เอ่อว่าเรียนว่าเรื่องที่ร่างของยติที่เจ็ดของไอลอนนะครับท่านประธาน
แล้วผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่เราทำมาตลอดคือ
การมี กฎหมายที่พยายามนะครับ
แล้วผมเองเนี่ยเคยหลายเรื่องที่จะพยายามให้ภาคประชาชนนั้นทำกฎหมายได้สำเร็จ
เสียดายว่ากฎหมายซึ่งใช้เวลา สิบสี่ ปีในการยกร่างในการรวบรวมรายชื่อ
ตกไปในสมัยรัฐบาลหนึ่ง เพราะเมื่อวุฒิสภาผ่านและแก้กฎหมายที่เป็นประโยชน์กับประชาชนมาก
สภาผู้แทนราษฎรขณะนั้นไม่เห็นด้วยก็ตั้งกรรมาธิการร่วมขึ้นมา
พินาจนแล้วเสร็จ สภาก็ดองไว้จนกระทั่งยุบสภาไปก็เสียดาย
แต่เป็นกฎหมายสำคัญครับแม้ผมจะให้ความสนใจและชื่นชมอย่างไรก็ตาม
ก็ต้องเรียนตามตรงว่าด้วยความเข้าใจครับว่า
ท่านเองก็ ไม่ได้เป็นนักร่างรัฐธรรมนูญ ไม่ได้เป็น นักกฎหมายนิติบัญญัติ
ซึ่งก็ต้องเรียนว่า รัฐธรรมนูญนั้นเป็นกติกาสูงสุดใช้กับคนทั้งประเทศ
สภาเองวุฒิสภาก็มีข้อบังคับของวุฒิสภา
สภาผู้แทนก็มีข้อบังคับของสภาผู้แทนราษฎร
รัฐสภาก็มีข้อบังคับของรัฐสภา
เช่นกันครับการเสนอร่างกฎหมายแก้ไขรัฐมนูลที่ผม
แม้จะมีความชื่นชมในความฝัน ว่าท่านมาไกลมากเลย
จากการเสนอร่างพระราชบัญญัติทั่วไป
หลายฉบับที่พยายามให้ภาคประชนเข้ามา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์กรคุ้มครองผู้บริโภค
เรื่องน้ำเรื่องอะไรต่างเรื่องป่าชุมชน
วันนี้ท่านมาถึงขนาดร่างรัฐมนูล
แต่ให้ความเห็นชอบไปไม่ได้
แล้วผมก็ต้องขอโทษว่าผมทำลายความฝัน
ในสิ่งที่มันอาจจะเกิดจากการขาดประสบการณ์
และต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่า
หนึ่งแสนรายชื่อนั้นอาจจะศูนย์เปล่า
เพราะว่ามันเดินกระบวนมาผิดช่องผิดทาง
ที่ผมต้องเรียนด้วยความเคารพแล้วก็ไม่สามารถโหวตให้ได้เนี่ย
เพราะเรื่องนี้มันขัดรัฐมนูลจริงครับท่านประธาน
ความฝันอันนี้ท่านต้องไปสารต่อวันหน้า
จะฝากสภาในการแก้ไขรัฐมนูล
บางเรื่องบางราวก็ว่าไปที่ผมต้องสรุปอย่างนี้
แล้วก็ต้องเรียนต่อที่ประชุมว่าไม่สามารถโหวตให้ได้นั้น
มีหลายประเด็นที่ผมคิดว่าเป็นปัญหา
และถ้าโหวตร่วมไปกับ ร่างที่หนึ่งของพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ญัตติที่สองของพรรคร่วมรัฐบาล
ถ้าเหมารวมกันเป็นร่างของไอลอเป็นยติที่สามด้วย
ซึ่งก็มีสมาชิกบางพัก ก็บอกว่าจะไม่ร่วมโหวตแล้ว
ผมก็บอกว่าถ้าโหวตเข้าไปรวมกันสามอัน
มันอาจจะตกทั้งหมดในชั้นศาลรัฐมนูล

ด้วยเหตุที่ผมเรียนว่าตั้งแต่ต้นก็คือว่า
ประการแรกเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ซึ่งอยู่ในรายงานของคณะกรรมธิการพินาร่างลำนูล

ก็ชัดเจนแล้วผมก็รายงานต่อท่านประธานและที่ประชุมไปแล้วว่า
การแก้ไขรัฐมนูล
โดยการยกร่างใหม่ทั้งฉบับนั้นกระทำไม่ได้
และผมเองกับท่านสสภัยบูลเนี่ย
ก็ ยื่นต่อรัฐสภาเพื่อจะส่งไปสารรัฐธรรมนูญ
วินิจฉัยว่าอำนาจในการที่แก้ไขรัฐมนูล
โดยยกร่างใหม่กระทำไม่ได้

ระบุว่าการจัดทำรัฐมนุนใหม่โดยการยกร่างใหม่
รัฐมนูลฉบับนี้ไม่ได้ให้ไว้มันเป็นกติกาครับ
เมื่อกฎิกามันมีปัญหาเนี่ย ท่านก็ต้องแก้หลายมาตรา

ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้
ถ้านำไปรวมกับยติของพักร่วมรัฐบาลและพักฝ่ายค้านอย่างที่เรียนแล้ว
จะทำให้ทั้งสามร่างตกรวมกันไปด้วยเนี่ย
อันนั้นก็เป็นข้อกังวลข้อที่สอง
นะครับเพราะเข้าใจว่าอาจจะมีสสสวบางส่วนช่วยกันรับร่าง
เพื่อเดินหน้ากันไปผมก็ไม่ติดใจ
เพียงแต่ว่าถ้าเอาร่างไอลอเข้าไปรวมด้วยเนี่ยมันจะตกเพราะอะไรครับ
เพราะในร่างไอลอว์เนี่ยครับด้วยท่านอาจจะ ไม่ใช่นักนิติบัญญัติ
แล้วก็ไม่ใช่อาจจะไม่ได้อาศัยกฤษฎีกาช่วยในการยกร่างรัฐธรรมนูญ
เพราะท่านระบุหลักการไว้สิบเอ็ดข้อ
เป็นหลักการอันสำคัญซึ่งเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้บอกแล้ว
แล้วมันเป็นหลักการที่มันไม่สามารถไปแก้ได้ครับ
ถ้าเกิดรับร่างหลักการไอลอเป็นร่างหลักการที่หนึ่ง

แก้ไขเพิ่มเติมแห่งราชไทยเพื่อลื้อถอนอำนาจของ
คณะรักษาความสงบแห่งชาติลดความขัดแย้งทางการเมือง
และโอกาสกลับเข้าสู่ประชาธิปไตยโดยประชาชนมีส่วนร่วมดังต่อไปนี้
อันนี้มันไม่ได้ใช่หลักการครับมันเป็นเหตุผล
แต่พอท่านใส่หลักการแล้วมันมีเรื่องของการแก้ไขรับนูลมาตราสองห้า
ซึ่งทำให้สสรยกร่างใหม่ทั้งฉบับ

ยังมีอีกสิบเรื่องที่ท่านไปเขียนยกเลิกความในมาตราหกสิบ
ยกเลิกหมวดสิบหกการปฏิรูปประเทศตัดยุทธศาสตร์ชาติ
แก้ไขระบบบัญชีว่าที่นายกตัดข้อความบังคับ
คณะรัฐมนตรีต้องแถลงนโยบายให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ
ตัดข้อความให้เรื่ององค์กรปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ
แก้ไขเพิ่มเติมหลักเกณฑ์อันนี้ก็ต่อสอง
ยกเลิกที่มาสวยกเลิกกระบวนการสัญหาในองค์กรอิสระ

ให้เริ่มตุลาการเริ่มตุลาการสัญหาใหม่และกกตใหม่
จัดทำรัฐมนูลหมวดสิบเจ็ดใหม่ทั้งฉบับ
พวกนี้ครับเป็นหลักการที่ไม่สามารถเอามารวมกับ
สองญัตติที่ผมเรียนได้เลย
เพราะมันจะเป็นหลักการที่ผมก็กลับเรียนแล้วว่า
มันมีข้อบังคับของรัฐสภา
มันมีข้อบังคับของแต่ละสภา
ที่ต้องดำเนินกระบวนการวิธีในสภา
เช่นนั้น บ้านเมืองมีหลักการครับมีกติกา
ผมเข้าใจครับว่าท่านอยากที่จะให้ความฝันเป็นจริง
ไม่ว่าจะได้รับทฤษฎีทางความคิด
ที่ว่าจะสร้างวัฒนธรรมใหม่
ต้องทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่ในยุคเรา
หรือไม่ก็ตามตามที่มีการขายฝันกันอยู่
แต่การที่ล้มรัฐมนุนทั้งฉบับแล้วร่างใหม่
โดยมีข้อติดเข้ามาด้วยหลายเรื่องเนี่ย
เป็นข้อกังวลที่ผมคิดว่ามันเป็นปัญหา
อันนี้คือประการถัดมา
ส่วนประการที่สำคัญแล้วท่าน ผู้พิพากษา ศาลฎีกา
ท่านฝากผมมาว่าให้ช่วยทวงถามในสภาด้วย
คือเรื่องของการที่ท่านเป็นองค์กรที่รับเงินจากต่างชาติ

เพราะว่าคนไทยนั้นอาจจะชอบบริจาคให้วัดให้โรงพยาบาล
แต่ท่านทราบไหมครับว่ามันเกิดปัญหาทางกฎหมาย
และผมไม่แน่ใจว่าพักการเมืองที่จะโหวตให้กับร่างท่านเนี่ย
อาจจะมีปัญหานำไปสู่กรณีหลายเรื่องซึ่งจะกล่าวในต่อไป
ผมตรวจ ดูในวิกิพีเดียตั้งแต่ต้น
ทันทีที่สนใจว่าท่านจะเสนอร่างกฎหมาย
ซึ่งอันนี้ท่านระบุไว้ในวิกิพีเดียชัดเจนครับไปตรวจดูได้ในเว็บไซต์
ซึ่งเป็นองค์กรที่รับเงินของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกา
ภาคพลเรือนก็แล้วแต่นะครับแต่อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนสำคัญ
ที่ผมคิดว่าจะเข้าไปสู่ส่วนกฎหมายที่ผมต้องเรียนให้ท่านประธานและที่ประชุมทราบ
ซึ่งท่านอดีตประธานศาลดีกาท่านฝากมาถามว่า
กรณีนี้เนี่ยท่านรับแล้วไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกฎหมายในประเทศเนี่ย
มันจะทำให้เกิดกรณีที่ตั้งข้อสังเกตไว้ดังนี้ครับ
พ่อมดการเงินที่เคยโจมตีค่าเงินบาทในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่
ประเด็นก็คือว่ารัฐมนูลไทยเป็นกฎหมายสูงสุดของชาติ
องค์กรที่รับเงินสนับสนุนจากต่างชาติเพื่อดำเนินกิจกรรม
ทางการเมืองในประเทศไทย สามารถเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญได้หรือครับ
เพราะอะไรครับ อย่าว่าแต่ว่าเสนอรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเลยนะครับ
ท่านยัง มีส่วนที่จะทำให้เกิดปัญหาหลายเรื่องในร่างรัฐธรรมนูญที่เขียนมาเนี่ย
ไม่ว่ารัฐมนูลก็ดีไม่ว่าเรื่องถ้าเราเอาเงินอุดหนุนของประเทศไทย
สับสนุนเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาเวียดนาม
แล้วบอกให้แก้รัฐมนูลประเทศเขาเนี่ยทำได้ไหม
หรือแม้กระทั่งย้อนกลับไปแก้รัฐมนูลสหรัฐอเมริกา

ที่ผมบอกว่ามีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายในการที่จะโหวตผ่านให้ท่านเนี่ย
เพราะอะไรครับเพราะในมาตราเจ็ดสิบสี่ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญพรรคการเมืองสองพันห้าร้อย

เขียนไว้ว่า ห้ามมิให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกรับเงินบริจาคทรัพย์สิน
ประโยชน์อื่นใดจากบุคคลไม่มีสัญชาติไทย
นิติบุคคลต่างประเทศที่ประกอบธุรกิจกิจการหรือสาขาอยู่นอกราชอาณาจักร
นิติบุคคลที่จดทะเบียนราชจักรโดยไม่มีสัญชาติไทย
คณะนิติบุคคล หรือบุคคลที่รับทุนหรือเงินอุดหนุนจากต่างประเทศ
ที่ผมกราบเรียนนี้ผมเข้าใจในความบริสุทธิ์ใจท่าน
บอกว่า ท่านให้สัมภาษณ์มาตลอดว่าไม่ได้รับเงินมามีวัตถุประสงค์อะไรเลยครับ
ผมเองเนี่ยเคยเป็นนายกสมาคมนักข่าว มียูเซดจะมาให้เงิน มีหลายคนจะมาให้เงิน
มีเป้าหมายทั้งนั้นให้เราทำอะไร ทีนี้เป้าหมายที่ผมเนี่ย
พยายามจะเอาใจช่วยท่านเนี่ยด้วยความที่เข้าใจนะครับ
อยากช่วยภาคประชาชนทำกฎหมายแต่เรื่องนี้ใหญ่เกินตัวครับ
ท่านกำลังลื้อรัฐมนูลด้วยเงินสนับสนุนของสหรัฐอเมริกา
หลังการปฏิวัติ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผมเคย ถูกเชิญไปคุยที่สหรัฐอเมริกา
สหรัฐอเมริกาบอก คุณมาล้มรัฐธรรมนูญของฉันทำไม
ผมบอกให้นี่มันรัฐมนูลประเทศไทย นี่ครับ
พวกเขาคิดว่าจักรวรรดินิยม ทุนสหรัฐอเมริกาบางส่วน
คิดว่าประเทศไทยเป็นอาณานิคมเหรอครับ ซึ่งผมก็ไม่ก้าวล่วงนะครับ
แต่ผมคิดว่าสิ่งนี้จะนำมาซึ่งปัญหาเพราะอะไรครับ
รัฐมนูลยังห้ามไม่ให้พักการเมืองหรือนักการเมืองรับเงินจากต่างชาติ
ชัดเจนไม่ว่าวิธีการอย่างหนึ่งอย่างใด หลักการนี้เป็นหลักการสำคัญ
เพื่อป้องกันการถูกแทรกแซงและครอบงำจากต่างชาติ
เพราะฉะนั้น นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องนี้ พรรคการเมือง ที่ จะไปโหวตให้
ถ้าท่านจะโหวตให้กับรัฐมนูลฉบับนี้ แล้วผ่านไปแล้วถูก มีผู้ยื่น
ว่าร่างแก้ไขฉบับนี้ที่ท่านโหวตให้นั้น
เป็นการถูกแทรกแซงจากต่างชาติหรือการครอบงำการเมืองไทย
มันเป็นการขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญและนำไปสู่
การยุบพักในที่สุด ผมก็เพียงแต่แค่เป็นห่วงเรื่องนี้
เพราะมันอันตรายอย่างยิ่งนี่คือประการถัดมา
ส่วนที่เหลือนะครับก็เป็นเรื่องที่เกิดปัญหาจากการที่ยกร่าง
แล้วก็ มีความสำคัญตรงที่ว่าท่านอาจจะขาดประสบการณ์

ในวันหน้าจะได้ทำกฎหมายภาคประชาชนในเรื่องอื่นอีก
แต่ว่ารัฐมนูลนั้นใหญ่เกินตัวจริง
ผมก็ขอเรียนว่าท่านเขียนไว้หลายเรื่องแล้วผมก็สงสัยว่า
เอ๊ะการที่ท่านเนี่ยขอแก้ไข แล้ว ยกเลิกพรบประกอบรัฐธรรมนูญ เจ็ดฉบับ
ทำไมยกเลิกเจ็ดฉบับครับ ทำไมไม่ยกเลิกสิบฉบับ
ท่านมีประเด็นปัญหาอะไรซ่อนไว้หรือเปล่า
ไม่ว่าจะเป็นพระรำยัติประกอบรัฐมนูล
ว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

ท่านยกเลิกพรบประกอบรัฐมนูลปปช ตรวจเงินแผ่นดิน
ผู้ตรวจการแผ่นดินกรรมการสิทธิมนุษยชน
สว สารรัฐธรรมนูลกกต.
ท่านไม่ยกเลิกพรบพักการเมือง
ทำไมอะครับมีเพื่อนพรรคการเมืองขอไว้หรือเปล่าครับ

นี่คือปัญหาที่ถัดมาคือที่ผมต้องสงสัยและถามว่า
ท่านยกเลิกอย่างนี้เพราะอะไรและทำไมไม่ยกเลิกอีกสาม
มาท่านสมาชิกท่านคำนวณพูดแล้วและผมก็เห็นด้วย
ว่าการยกเลิกพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปช นั้นสำคัญมากครับ
ท่านอาจจะบอกไม่มีเจตนาในการที่จะไปทำให้ใครหลุดคดี
แต่ท่านทราบไหมครับว่ามันทำให้คนเหล่านั้นหลุดคดีจริง
เหตุผลเพราะอะไรครับ การยกเลิกพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ซึ่งผมอ่านไปแล้วในสภาเมื่อตอนกลางวันแต่จะบอกซ้ำครับ
เพราะว่าวันนั้นท่านไม่ได้เข้ามานั่งในสภา
มาตราเจ็ดในการดำเนินคดีอาญาตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้
ถ้าผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนีไปในระหว่างถูกดำเนินคดี
หรือระหว่างการพินาคดีของศาลมีให้นับระยะเวลาที่ผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนี
รวมเป็นส่วนหนึ่งของอายุความและเมื่อได้พิพากษาถึงที่สุด
ให้ลงโทษจำเลยถ้าจำเลยหลบหนีไประหว่างต้องคำพิพากษาถึงที่สุด
ให้ลงโทษมิให้นำบทบรรยัติของประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบแปด มาใช้บังคับ
มาตราเก้าสิบแปดก็คืออายุความต่าง
ท่านยกเลิกพรบประกอบรัฐมนูลว่าด้วยปปช.
คดีที่เคยสะดุดหยุดลงและไม่ให้รับอายุความทั้งหลบหนีและที่ตัดสินแล้ว
เชื่อไหมครับว่า มีคนได้วัตถุประสงค์อานิสงส์
บางคดีเกินสิบห้าปีแล้วครับ
หมดอายุความทันทีครับกฎหมายเป็นคุณ
ท่านกำลังเจตนาดี แต่ท่านกำลังส่งให้ผล
ที่เกิดมาคือ ท่านต่อสู้เพื่อประชาชน
แต่กำลังช่วยนักการเมืองทุจริตที่หลบหนีคดีไป
เป็นรัฐมนูลฉบับปราบโกงที่คนอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม
แต่พระราชบัญญัติประกอบรัฐมนูลที่เขียนไว้
เป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ช่วยในการจัดการคดีทุจริตได้ดีมาก
ท่านกำลังล้มรัฐมนูลซึ่งทำให้ผมสงสัยว่า
มันส่งผลต่อเนื่องการล้มพรบประกอบรัฐธรรมนูญไปในที

เพราะฉะนั้นผมเรียนว่าที่ต้องลุกขึ้นมาให้กำลังใจ
และก็ยืนยันว่า ให้กำลังใจท่านต่อไป
แต่ไม่สามารถดำเนินการโหวตเห็นชอบร่างของไอลอได้
นั้นเพราะผมจำเป็นต้องทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ที่ได้ปฏิญาณตนต่อสภาแห่งนี้แล้วว่า
จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตว์สุจริต
เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
รักษาไว้และปฏิบัติตามรัฐมนูล
ซึ่ง รัฐธรรมนูลนั้นเขียนไว้ชัดเจนว่า
บทบัญญัติใดข้อบังคับใดการกระทำใด

บทบัญญัตินั้นกระทำและบังคับใช้ไม่ได้

ถ้ามีข้อกรณีกล่าวหาและสงสัย
เหตุใดที่ท่านไม่เขียนเรื่อง
ความชัดเจน ในการยกเว้นที่จะไม่ยุ่ง
มาตราในหมวดหนึ่งถึงหมวดสองมาตราหนึ่งถึงยี่สิบสี่ในเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์
ตามที่ยัตติของพักร่วมฝ่ายค้านและพักร่วมรัฐบาลเขาเขียนไว้เนี่ย
มันไปสอดรับกับสิบข้อปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเราก็กังวลอีก
นั่นหมายความว่าต่อไปก็อาจจะมีคนสงสัยว่า
การใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกระทำไม่ได้ตามมาตรา สี่สิบเก้า
อันนี้ก็หมายความว่าถ้าการรับร่างนี้ไปก็อาจจะโดนกรณีนี้อีก
เพราะฉะนั้นผมจึงขออนุญาตท่านประธานกล่าวสรุปตอนท้ายว่า
ผมขอใช้หน้าที่ปวงชนชาวไทยตามมาตราห้าสิบ วงเล็บหนึ่ง
คือพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
และปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งคัดตามมาตราห้าสิบอนุสาม
ไม่สามารถ รับร่าง ไอลอที่ท่านอุตส่าห์ไปรวบรวมรายชื่อมา
เสนอต่อสภาได้ในครั้งนี้